ดูประเด็นการเมืองกันบ้าง
วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่สื่อก็จับตารอดูนะคะ
เพราะว่าทางพักเพื่อไทยก็ได้ยกทีมแกนนำพักเนี่ย
เข้าร่วมเพื่อที่จะพูดคุยกันเรื่องของการปรองดอง
หลักแล้วได้เสนอ หก ประเด็น
หนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือเรื่องของการไม่จำกัดกรอบ
ในการพูดคุยเรื่องนิรโทษกรรมนั่นเองค่ะ
โดยบรรยากาศการเชิญพรรคการเมืองเข้าร่วมหารือ
ต่อคณะอนุกรรมการรับฟังความคิดเห็น
เพื่อสร้างความสามัคคีปรองดองที่มีพลเอกชายชาญ
ช้างมงคลประหลัดกระทรวงกลาโหมเป็นประธาน

และวันนี้ค่ะแน่นอนว่าเป็นคิวของพรรคเพื่อไทย
ก็ได้เดินทางมาเสนอความคิดเห็นแนวทางปรองดอง
นำโดยพลตำรวจโทวิโรธเปาอินรักษาการหัวหน้าพัก
นายภูมิธรรมเวชยชัย รักษาการเลขาธิการพรรค
รวมถึงยังมีแกนนำพักเพื่อไทย
อย่างคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์นายชูศักดิ์สิรินิน
นายชัยเกษมนิติสิริ นายโภคินพลกุล
โดยพักเพื่อไทยเนี่ยนะคะก็เคยแถลงแนวทางสร้างความปรองดอง

ให้รัฐต้องให้ความเป็นกลางมีอิสระ
เสนอให้ค้นหาความจริงและเยียวยาผู้ที่ได้รับความเสียหาย
จากเหตุการณ์ความขัดแย้งในอดีต
รวมถึงการไม่จำกัดกรอบในการพูดคุย
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการอภัยโทษการนิรโทษกรรม
และรัฐต้องไม่สร้างความขัดแย้งใหม่
รวมถึงข้อตกลงร่วมที่ได้
ต้องไม่ออกมาในรูปแบบคำสั่งหรือว่าข้อกฎหมายนะคะ
ก่อนหน้านี้พักเพื่อไทยก็ยังได้ระบุถึงปัจจัย
ที่จะทำให้ความปรองดองเกิดผลสำเร็จ

จะต้องมีความจริงใจที่จะสร้างความปรองดอง

ไม่ตกอยู่ภายใต้การชี้นำและสั่งการของฝ่ายใด
และกลไกของรัฐทั้งองค์กรนิติบัญญัติ
ศาลองค์กรอิสระต้องไม่มีอคติกับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งค่ะ